คืบจะเอาศอกได้หนึ่งจะเอาสอง
เพราะอะไรฮะเคยมาขโมยของในวัดแล้วครั้งหนึ่ง
เป็นเงินบริจาคของวัดเนี่ยนะครับ
แล้วปรากฏว่าครั้งนี้ย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
พระลูกวัดท่านจำได้ว่าเจ้าคนนี้เคยมาแล้ว
เพราะเคยเปิดกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจน
คราวนี้มาอีกทางพระลูกวัดแล้วก็คนในวัด

ตำรวจสพบางปะกงนะครับก็เข้าตรวจสอบ
เหตุคนเข้าไปลักขโมยเงินที่วัดเขาดินหมู่๗
ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
เมื่อไปถึงก็พบพระและชาวบ้าน
กำลังช่วยกันควบคุมตัวนายภูมิศักดิ์วัยครุฑาอายุ สี่สิบสอง ปี

ทำทีขึ้นไปไหว้พระบนยอดเขา
แล้วแอบขโมยเงินตามจุดที่จัดให้ทำบุญ
ซึ่งขณะเกิดเหตุนั้นพระอาวุธฮิริธรรโม
ท่านอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพระลูกวัดท่านจำได้
ท่านบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยมาก่อเหตุ

มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลย
เพราะว่ากล้องติดไว้ภายในวิหารบุรพาจารย์

จับภาพผู้ชายคนนี้ไว้ตอนที่มาขโมยเงิน
ในกล้องก็เห็นผู้ชายคนนี้อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ตอนนั้นคือเห็นแล้วก็ยังเดาอายุกันอยู่นะ

โดยนำไม้ปักต้นกระถิ่นมาด้วย
ก่อนจะทำเหมือนเสียบเงิน

แต่ปรากฏว่าไม่ได้เสียบลงไปคุณ
ปรากฏว่าดึงเงินที่ติดอยู่ที่ต้นกระถิ่น

ภาพนี้เห็นชัดเจนคือเขาอาศัยจังหวะ
ตอนที่คนเริ่มออกจากพื้นที่วิหารแล้วนะ

แล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลด้วย

พบว่านายภูมิศักดิ์กลับมาที่วัดอีกครั้ง
และทางพระลูกวัดเห็นพอดิบพอดี
จำได้แล้วฮะดูจากกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้
แล้วก็เห็นว่านายภูมิศักดิ์กำลังจะลงมือ
พระอาวุธท่านก็เลยโทรศัพท์แจ้งพระลูกวัดรูปอื่น

เรื่องต้นนายภูมิศักดิ์ตอนแรกปฏิเสธ
บอกว่าผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับ

บอกกับพระแบบนี้โกหกพระแบบนี้
ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมตกงานและต้องการเงินไปใช้หนี้
ทางพระอาวุธบอกโยมโยมทำครั้งแรกใช่ไหม

พระอาวุธท่านก็เลยมามาดูภาพจากกล้องวงจรปิด

นายภูมิศักดิ์เห็นภาพจากกล้องก็บอกว่าเป็นตนเองหน้าถอดสีเลยฮะ
ยอมรับว่าเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนมาก่อเหตุ
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายภูมิศักดิ์ส่งสพบางปะกง
เพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ

เมตตาอยากที่จะให้กลับตัวกลับใจนะ
ย้อนกลับมาทำจนถูกจับจนได้นะฮะ